ไปดูค่ะคืออันนี้ก็ยังอยู่ที่ชัยภูมิเหมือนกันนะ
อืม คือเขาเตือนแล้วว่าน้ำท่วมแบบเนี้ยอย่าฝ่าไป เออ อ่า
แล้วเดี๋ยวไปดูนะตอนที่แบบฝ่าไปสุดท้ายรถเป็นยังไง

จบยังไง จบยังไงฮะ สุดท้ายค่ะคือชาวบ้านเขาร้องเตือนแล้ว
ร้องเตือนแล้วแต่รถยังฝ่าไป
คุณผู้ชม คือมันไม่เห็นผิวถนนแล้ว
ใช่แล้วดูสิคือน้ำมันท่วมสูงมากนะ
น้ำที่แบบขับฝ่าไปไอ้คลื่นน้ำมันก็ซัดมันก็ซัดแบบนี้ค่ะ

เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
คือเขาบอกว่าเนี่ย
คือเกือบจะตกไปในท่อแล้วเขาบอกความดันทุรังสูงแบบนี้

ทำให้กระจกร้านค้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมันแตกลงมาเลย
ชาวบ้านก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดยายายาห้ามไม่ให้ขับเข้าไป
น้ำสูงเหลือเกินและอย่างหนึ่งถนนเส้นนี้เขาขุดท่อไว้
แล้วทำไม่เสร็จไงกลัวว่าจะได้รับอันตราย
ทีนี้นอกจากน้ำมันซัดกระจกร้านค้าแตกแล้วใช่ไหม
กระบะยังขับต่อไปขับต่อไป
จนล้อรถมันตกลงไปตรงท่อข้างหน้าค่ะหน้าทิ่มลงไปเลย
นี่ยังดีนะที่ไม่ตกไปทั้งคัน
แต่ว่าก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาลากรถขึ้นมา
อะไรอันนั้นคือเลี้ยวเข้าบ้านไม่ได้ตกท่อ
เหตุการณ์นี้คือที่ถนนนนทนาคอนที่ชัยภูมิค่ะ
บอกว่าขับมาจนกระจกร้านตรงข้ามแตก

เส้นนี้น้ำท่วมสูงแล้วขุดท่อยังไม่แล้วเสร็จด้วย
คนไปดูคลิปส่วนใหญ่คนก็ตำหนิแล้วค่ะ
ว่าคุณถ้าเกิดน้ำมันสูงขนาดนี้คุณจะขับเข้าไปทำไม

บางคนก็บอกว่าเอาก็บ้านเขาเขาต้องขับเข้าไปหรือเปล่า
บางคนก็บอกว่ามีเส้นอื่นไหมล่ะที่มันจะเลี่ยงได้อะ

แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ใช่คนแถวนี้แล้วถ้าคนพื้นที่เขาได้เอ่ยปากเตือน
คุณต้องฟังเลยนะเพราะเขาจะรู้ว่าตรงไหนถนนมันเป็นยังไง
บางทีเราไปเราไม่รู้หรอกมองไม่เห็น